ใครอยากจะให้หมอไก่ช่วยดูหน่อยสิว่าเอ๊ะดวงจะดีหรือเปล่า
แล้วจะไปขอพรที่ไหนที่มันเกิดเรื่องราวดีกับชีวิต
โดยเฉพาะไปขอพรกับหลวงพ่อที่แปลกที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย

อยากรู้ว่าเป็นที่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วง

สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ

หมอไก่พาทุกท่านมาที่วัดโกรกกราก

ตามหมอไก่มาได้เลยค่ะ

นะคะว่าหมอไก่บูชาแว่นดำมาทำไมค่ะ แต่วันนี้ค่ะหมอไก่ได้นัดแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ เป็นลูกศิษย์วัดโกรกกากค่ะ คือพี่เอค่ะขอเชิญพี่เอนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เออยากจะทราบประวัติของวัดโกรกกรากนี่ค่ะ เห็นว่าเป็นวัดโบราณเลยใช่ไหมคะ สวัสดีครับ ครับผมหลวงปู่วัดโกกากนี่เป็นพระสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นพระพุทธรูปศิลาแรงคนในสมัยก่อนคือรุ่นปู่รุ่นพ่อผมเลย

งั้นเชิญหมอไก่เข้าไปนมัสการหลวงปู่ก่อนเลยครับ

อย่างเวลาที่เราจะมาบูชาหลวงพ่อปู่เนี่ยค่ะ

ทำไมเราต้องมีการถวายแว่นดำ

คือเป็นตำนานสืบทอดต่อกันมานะครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยมีเกิดโรคระบาดตาแดง

ก็เอาแผ่นทองมาปิดตาที่หลวงปู่

เป็นการปิดทองที่ตาของหลวงปู่ก่อน
ทีนี้หลวงปู่กับท่านเจ้าวาดองค์ระดับที่
ห้าท่านเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปลืมตาปางมารวิชัยเนี่ย
ไม่สมควรท่านก็เลยนำแว่นมาใส่ให้

ด้วยในที่ว่าทำอะไรแล้วเจริญรุ่งเรือง
มีแว่นใส่และสายตากว้างไกล

ก็กลายเป็นตำนานสืบทอดถวายแว่นตามา
และส่วนเรื่องปฏิหารหลายเรื่องก็
มีหนึ่งยังไงหนึ่งเคส
พ่อป่วย ต้องเปลี่ยนใบพัดหัวใจ

ท่านมาบนหาบนที่หลวงปู่ ค่ะ คือที่เขาเห็นหลวงปู่

เป็นโรงพยาบาลจันทบุรี ค่ะ
รักษาตัวอยู่ประมาณชั้นสิบกว่า
เป็นพระพุทธรูปเนี่ยลอย

หนูจะไปหาหลวงพ่อขอให้พ่อหนูรอด

เขาตามหาวัดองค์กากใช้เวลาสามปี

คือเหมือนกับแบบเห็นในนิมิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ข้อมูลดีจากพี่เอด้วยนะคะ

ค่ะแล้วเดี๋ยวหมอไก่นะคะจะพาไปเฮงไปปังต่อด้านนอกค่ะ

เพราะผมเป็นคนสมุทรสาครอยู่แล้วครับผม
แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
เคยขอแล้วได้ค่ะขอเรื่องงาน

ก็มีมีถูกรางวัลนะคะ

เดี๋ยวคุณลุงจุดนะคะเดี๋ยวหนูขอไปดูอยู่ห่างๆนะคะ
และนี่คือหางประทัดในวันนี้นะคะ
ถ้าใครที่จะเอาไปเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงโชค

สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมในพิกัดเฮ่ง
แล้วเราจะเฮ่งจะปังไปด้วยกันค่ะ

มันมองไม่ชัดนะหมอไก่
ไก่ย่าง มันลางนิดนึง
แล้วมันก็ดูแบบว่าห่างยังไงบอกไม่ถูก

ติดตามกันได้ทุกวันอาทิตย์แบบนี้กับพิกัดเฮงนะจ๊ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
เช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐ